ช่วงนี้ดูเรื่องการเมืองหลายคนก็ยังมองไม่ค่อยเห็นนะว่าสรุปแล้วรัฐบาลจะได้เป็นแบบไหนยังไงกันแน่เพราะมันมีการเจรจาเขาบอกว่า

ประชาธิปัตย์เพื่อไทยอนาคตใหม่เขาบอกมันจะเป็นไป
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายชวนหลีกภัยก็บอกเลยว่ายังไงรอ สิบห้า พฤษภาคมน่าจะชัดเจนกว่า เพราะว่าต้องรอหัวหน้าพรรคแล้วคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ขึ้นมา เพื่อชี้แจงรายละเอียดในเรื่องนี้นายชวนหลีกภัย สสบัญชีรายชื่อและประธานสภาที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ก็ออกมาพูดถึงกรณีที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่อาสาจะเป็นตัวกลาง
เพื่อเจรจาระหว่างประชาธิปัตย์จัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทย
ซึ่งในชวนบอกว่ายังไม่ได้มีการประสานมาในเรื่องนี้เลย
ก็ต้องรอมติจากหัวหน้าและกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ที่จะมีการคัดเลือกกัน สิบห้า พฤษภาคมนี้ซะก่อน
เช่นเดียวกันกับนายองค์อาจคล้ามภัยบูลนะคะสสพักประชาธิปัตย์
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องการเจรจาคั่วที่สาม
ที่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันของประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา
เขาบอกว่าทางการเมืองก็ถือว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะ
แต่ในกรณีที่อนาคตใหม่เขาบอกว่าพร้อมสนับสนุนให้นายอภิษฎ
เป็นนายกรัฐมนตรี หากประชาธิปัตย์ยินดีจะร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
เขาบอกว่าก็ถือเป็นหนึ่งข้อเสนอที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อมวลชนเท่านั้นแหละ
ก็เป็นข้อเสนอซึ่ง
ก็ยังไม่มีเป็นข้อเสนอที่ปรากฏผ่านสื่อมวลชน
นะครับ แต่ว่ามัน
ลงเหมือนเป็นน้ำหนักพอที่จะให้เราเหมือนโน้มเอียงไปทางฝั่งของตั้งรัฐบาล
ก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมของกรรมการบริหารพรรคกับสสของพรรคนะครับ

เมื่อปรึกษาหารือกันแล้วเราจะตัดสินใจอย่างไร
เพราะผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปก็คงมีข้อเสนออะไรเกิดขึ้น เยอะพอสมควรนะครับ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
ท่ามกลางกระแสข่าวที่เขาจับตากันอยู่ว่าสรุปแล้ว
ภูมิใจไทยจะไปทางไหนกันแน่ เป็นพรรคเดียวที่ยังไม่รู้ว่าจะซ้ายหรือว่าจะขวาดีนะคะ
เขาก็โพสต์เฟซบุ๊กยกเอาคำพูดของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามา
ความหมายก็คือฉันจะทำให้ดีที่สุดและนั่นคือทั้งหมดที่ฉันจะทำได้
ซึ่งนายอนุทินมีการคอมเมนต์ตอบในโลกโซเชียลด้วยนะคะว่า
พักถือว่าการเลือกตั้งได้เกิดขึ้นแล้ว
ประชาชนได้ใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นพักภูมิใจไทยถือว่า
ทุกพักการเมืองที่เดินอยู่ในกรอบแห่งรัฐธรรมนูล
คือพักในระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์
ไม่มีฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่ายพระเด็จการครับ